นี่จากที่ตรังนะคุณผู้ชมเขยิบขึ้นมาหน่อย
มาที่อายุทยาค่ะนี่ก็เกิดเหตุยิงกันเหมือนกัน
นั่งอยู่กินเหล้าอยู่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะเนี่ยลูกศรสีแดง
ผู้ชายชุดสีดำขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วเห็นไหมเขามีนั่งวงตั้งวงกินเหล้าอยู่นี่
แตกกระจายกันแล้วเนี่ยค่ะกระเจิงกันหมดเลย
เพราะว่าเขายิงใส่เนี่ยคนที่อยู่ในวงเล่าอะสามนัด

โอ้นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นทะเลาะกันค่ะคุณผู้ชม
เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วเรื่องเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถนั่นแหละค่ะ
ทำให้ต้องยิงกันแล้วก็มีคนเจ็บแบบนี้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มของวันที่สามสิบเมื่อวันเสาร์นี่แหละ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเห็นพนักงานโรงงานไหมคะ
ที่เขาจับกลุ่มกินเหล้ากันอยู่แปดเก้าคนเนี่ยแหละ
แล้วปรากฏว่านี่โดนผู้ชายคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เอาอาวุธปืนยิงใส่หลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บนะคะนายธิวาทองมอนอายุสี่สิบปี
โดนกระสุนเข้าที่แขนซ้ายนัดหนึ่งเพื่อนๆก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
แล้วเราก็ไปคุยกับคนดูแลหอค่ะ คนดูแลหอเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าทั้งคนยิงแล้วก็คน ถูกยิง เนี่ยอ ยู่ที่หอ ดิฉันนี่แหละค่ะ เอา เอา เอาอะไร เอา
ทะเลาะกันประจำเลยเรื่องที่จอดรถเพราะว่าจุดจอดรถของทั้งสองคนนี้เขาจอดติดกัน
ล่าสุดเนี่ยนะสามวันก่อนนะทะเลาะกันแล้วตัวผู้ดูแลหอเนี่ยนะ
ยังไปเป็นตัวกลางอยู่เลยเอาอย่าทะเลาะกันนะพี่ปรับความเข้าใจกันหน่อย
แล้วทั้งสองฝ่ายนะเขายังจับไม้จับมือยังบอกว่าไม่ยังบอกว่าให้อภัยแล้วก็ไม่ติดใจเอาความ
แต่แหมมาเกิดเหตุอีกจนได้นะคะ
ทะเลาะเรื่องจอดรถนั่นแหละจอดรถเหมือนกันใช่ก็ให้ตกลงกันเรียบร้อยหนูก็ไปเคลียร์ให้แล้วว่าพี่เข้าใจกันนะ
ถ้าถ้าไม่เรียบร้อยหนูจะย้ายที่จอดให้เพราะมันต้องเจอหน้ากันทุกวันเดี๋ยวก็มีเรื่องกันอีก
ว่าอย่างนี้เขาก็บอกเออไม่เป็นไรครับเข้าใจแล้วเออเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
หนูนี่แหละเป็นคนตกลงให้เขาก็บอกเข้าใจเขาก็จับมือแล้วก็กอดคอกันเออ
มันก็เรียบร้อยไปแล้วไม่คิดว่าจะมาทำอย่างนี้อีกไง
อืมแหมตอนนั้นก็จับไม้จับมือกันแล้วคิดว่าจะจบแล้วมันไม่จบไงคะคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านพนักงานสอบสวนสภบางปะอินก็บอกนะว่าคนเจ็บเนี่ย
เขาเป็นพนักงานโรงงานก็จับกลุ่มนั่งดื่มเหล้ากัน
แล้วมือยิงเนี่ยเดินลงมาจากหอพักคือเขาจะขับรถออกไปข้างนอก
แต่ว่าปรากฏว่ากลุ่มที่นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยไม่หลบทางให้
ทีนี้ฝ่ายคนที่เขาเป็นมือยิงเนี่ยเขาเลยเดินกลับไปบนห้อง
รอบนี้เอาปืนลงมาด้วยแล้วก็เดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ขี่มาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะ
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขออนุมัติหมายขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยอาการล่าสุดก็คือปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็คงต้องตามตัวมือยิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ